มาดูความคืบหน้าเหตุการณ์นี้ค่ะ
ที่นครพนมนะคะที่เรานำเสนอมาต่อเนื่อง
ที่มีสองพี่น้องถูกทหารปราบรามยาเสพติด
วบตัวไปแล้วก็ซ้อมจนตัวพี่ชายเนี่ยเสียชีวิต
ตัวน้องชายได้รับบาดเจ็บนะคะ
แต่ว่าทางครอบครัวของสองพี่น้องคู่นี้บอกว่า

เพราะเป็นการกระทำที่เกินกว่าเหตุหรือเปล่า
พี่ชายที่เสียชีวิตคือนายยุทธนานะคะ
น้องชายที่ได้รับบาดเจ็บคือนายนัทธพงศ์
แล้วตัวน้องชายเนี่ยค่ะก็คือคนนี้นะคะ

เขาบอกว่าถูกทหารปราบปรามยาเสพติดมารวบตัวเข้าไป
แล้วพาไปไหนก็ไม่รู้แล้วก็โดนซ้อม
พี่ชายเขาเสียชีวิตส่วนเขาบาดเจ็บนะคะ
แต่ว่าทางทหารทางกองทัพภาคที่สองบอกว่า
ได้รับแจ้งว่ามีการมั่วสุมเรื่องของยาเสพติด
ก็เลยไปตรวจสอบแล้วก็เจอสองพี่น้องคู่นี้
ก็รวบตัวไปแต่สองพี่น้องคู่นี้พยายามจะหลบหนีเจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่ก็เลยไล่ตามก็เลยมีการทำร้ายร่างกายกันเกิดขึ้น
ส่วนตัวพี่ชายที่เสียชีวิตพี่ชายเนี่ยบอกกับเจ้าหน้าที่ว่าปวดหลัง
แล้วอยู่ดีก็เนี่ยเขาก็พาไปส่งโรงพยาบาลแล้วเสียชีวิตเลย

คืนวันศุกร์ที่ผ่านมาศุกร์ที่สิบเจ็ดเมษายน

แต่น้องชายเนี่ยนัทพงศ์เนี่ยบอกว่าตอนที่ถูกคุมตัวไปเนี่ย
เอาขึ้นรถไปเนี่ยไม่รู้ไปที่ไหนอะใช่ไปถึงเจอห้องมืด
แล้วเขาจับผมกับพี่ชายเนี่ยใส่กุญแจมือไพ่หลัง

แล้วซ้อมซ้อมตั้งแต่สามทุ่มไปยันเที่ยงคืนตีหนึ่ง
เขายืนยันว่าเขาโดนซ้อมจริงแล้วผลการชนะสูตรศพของพี่ชายเนี่ยนะคะ
ปรากฏว่าสมองถูกกระทบกระเทือนอย่างรุนแรงแล้วก็บวมช้ำด้วยนะคะ
คือในมุมของตำรวจเนี่ยตำรวจบอกว่าคนที่ก่อเหตุ
ถึงแม้ว่าเป็นทหารก็ตามตำรวจก็ต้องนำตัวมาดำเนินคดีในส่วนของคดีอาญา
ตอนนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน
ส่วนในมุมของทหารก็ต้องมีการดำเนินการในเรื่องของวินัยทหารด้วยนะคะ
จากการตรวจสอบเบื้องต้นนะตอนนี้
คาดว่ามีทหารที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้สิบเอ็ดนาย
คือนายนัทพงศ์ที่บาดเจ็บสาหัสแล้วก็เข้าไปช่วยกันออกมาได้นะ
หลังจากพี่ชายถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเพราะว่าเสียชีวิตเนี่ย
บอกว่าเขาซ้อมเพื่อให้รับสารภาพว่าเป็นผู้ค้ายาเสพติด

เขาบอกเขาไม่ได้ค้าเขาไม่ได้ยุ่งเกี่ยวเลย
และทางครอบครัวของพี่น้องคู่นี้นะเขาบอกแบบนี้เลยนะว่า
พูดกันตรงถ้าลูกชายเขาทั้งคู่ไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดจริงนะ
คุณมาจับสิคุณก็พาไปโรงพักคุณก็สอบปากคำ
คุณก็ดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายสิ

เพราะคนเจ็บเขายืนยันว่าเขาโดนซ้อมจริง
คือในประวัติของสองคนนี้เขาอาจจะเคยมีประวัติถูกจับคดียาเสพติดเสพยาเสพติด
แต่ณปัจจุบันเนี่ยเขาบอกเขาไม่ได้ยุ่งเกี่ยวแล้วเขาไม่ได้ค้าด้วย
ถูกต้องค่ะแล้วการซ้อมแบบนี้คือทางครอบครัวเขาบอกว่าเขาไม่ยอมนะคะ
เขาจะต้องเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะคะ
ณวันนี้ค่ะทางครอบครัวเขาก็ได้มีการประกอบพิธีทางศาสนาให้กับผู้ที่เสียชีวิตนะคะ
ก็คือนายยุทธนาเป็นลูกชายคนโตของที่บ้าน ในพื้นที่บ้านยางคำอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนม
ซึ่งทางครอบครัวบำเพ็ญกุศลหลังจากที่มีการชนะสูตรศพเรียบร้อยแล้วนะคะ
จากสถาบันนิติเวชจังหวัดขอนแก่นตำรวจสภ.ธาตุพนมส่งไปชนะสูตรที่นั่น
อย่างที่บอกคุณผู้ชมผลการชนะสูตรเบื้องต้นนะ
สมองถูกกระทบกระเทือนอย่างรุนแรง และบวมช้ำนะคะ
นี่คือผลการชนะสูตรนะคะ
ล่าสุดวันนี้คุณพ่อของผู้เสียชีวิตคุณพ่อนิวัฒน์ซ้ายสา
บอกกับทีมข่าวของเราว่าเมื่อช่วงหกโมงเช้าที่ผ่านมานี่ค่ะ
มีทหารใส่ชุดเครื่องแบบลายพรางมาเลยนะคะ
ประมาณเจ็ดนายไปที่งานศพ

ใช่มีภาพแบบนี้เลย
พ่อของผู้เสียชีวิตบอกว่า พ่ออ่อนเพลียรู้สึกเหมือนจะเป็นลม
ก็เลยเข้าไปนอนพักเลยไม่เจอกับกลุ่มทหารกลุ่มนี้
แต่ญาติที่อยู่ในงานศพบอกว่ามีทหารไปจริงแล้วก็มีภาพยืนยัน

พ่อก็เลยสงสัยว่าทหารที่มาคารวะศพมาไหว้ศพแล้วพากันรีบกลับออกไปเนี่ย
คือทหารที่ร่วมกันก่อเหตุหรือเปล่า
เหมือนกับตั้งใจจะมาขอขมาศพหรือเปล่า
แต่พ่อไม่ได้เจอญาติเจอแล้วก็ถ่ายรูปเก็บเอาไว้นะคะ
ถ้าดูจากภาพนิ่งเมื่อสักครู่นี้เนี่ยทหารเขาก็ถ่ายรูปกันเองด้วยนะ

เดี๋ยวจะมีอยู่รูปหนึ่งที่ทหารเขาก็ถ่ายรูปกันเองนะฮะ
แต่พ่อบอกพ่อไม่เจอก็เลยไม่รู้ว่าทหารที่มาเนี่ย

หรือเป็นตัวแทนของทหารมาขอขมาศพ
หรือเป็นกลุ่มที่เขาก่อเหตุด้วยในคืนวันนั้นสิบเจ็ดเมษายน

ก็ถ่ายรูปกันเองด้วยว่าไม่รู้อาจจะเป็น
เพื่อเอาไปยืนยันหรือว่าเป็นหลักฐานอะไรว่ามา
หรือว่าไหว้ศพเคารพศพขอเข้ามาแล้วหรือเปล่าเราก็ไม่รู้
พ่อบอกไม่รู้เลยก็เห็นแค่ภาพนี้นะคะ
ชุดนี้ก็เป็นชุดเฉพาะกิจปราบปรามยาเสพติด

พ่อก็เลยบอกว่าอยากจะให้กองทัพภาคที่สอง
ที่เป็นผู้บังคับบัญชาของทหารหน่วยนี้นะคะ

แล้วอยากจะให้นำทหารทุกนายที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้
มาลงโทษทั้งหมดค่ะ
มาตอนเช้าประมาณกี่โมงครับ ประมาณถึงเจ็ดโมงไหม ก่อนก่อนก่อนเจ็ดโมง อืม อ๋อมามา
มานานไหม ไม่รู้นะผมไม่รู้ผมไม่ตอนนั้นผมไม่ได้ยังไม่ได้ถามเลยพวกญาติเขาว่าเขามานานเท่าไหร่ ถ้านานกว่าผมก็คงจะเห็น
ส่วนนายนัทธพงศ์คนน้องนะคะ

ก็ยังอยู่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชธาตุพนม

กระดูกซี่โครงหักสองซี่

นี่คือนายนัทธพงศ์คนเจ็บนะครับ
ทีนี้ค่ะทางครอบครัวของสองพี่น้องคู่นี้นะคะ
บอกว่าขอเล่าเรื่องนี้ให้ฟังหน่อย
พอมีกลุ่มทหารประมาณสักเจ็ดนาย
ไปขอขมาศพนะเมื่อตอนเช้า

อยากจะเล่าให้ทีมข่าวของเราฟัง
ญาติที่อยู่ในเหตุการณ์เล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ
จังหวะนี้นะพอมีทหารไปขอขมาศพ
จุดทูบจุดอะไรเสร็จแล้วเขาก็รีบกลับกันไป

ของผู้เสียชีวิตค่ะนางปัญจาบุญเสริม
หรืออากิมนะคะอายุ๕๖
ทำกับข้าวอยู่ที่ครัวข้างบ้าน

ลุกขึ้นมา แล้วก็พูดจาแปลก

แล้วก็พูดว่าอยากเตะคน

ญาติก็เลยเชื่อว่าเป็นวิญญาณของผู้ตาย

หลังจากที่ทหารไปจุดทูปขอขมาศพ

แล้วเอาเบียร์มายกซดจนหมดกระป๋องเลยนะคะ

ฆ่ากูทำไมพวกมึงฆ่ากูทำไมนี่
อยู่ดีก็พูดประโยคนี้ออกมา

ญาติญาติเห็นอาการของคุณอาเป็นแบบนี้

เพราะเชื่อว่าวิญญาณของผู้ตายเข้าสิงใช่ไหมคะ
คือถ้าเป็นวิญญาณผู้ตายจริงต้องบอกถูก

บัตรประชาชนอยู่ในเต็นต์ข้างกระท่อมนา

พูดแบบนี้แล้วก็มีการสั่งเสีย
ให้ดูแลแม่ดูแลพ่อดูแลน้องให้ด้วยนะ
แล้วก็หมดสติล้มลงไปเลยอะค่ะ
แล้วบอกพี่กัดว่าบัตรประชาชนอยู่ตรงไหนด้วย
อยู่ที่กระท่อมนาอย่างนี้หรอ

เลยอาการของมันน่ะ ท่าทีของมันนะ
เลยว่าหมู่คนนั้นมาอีกบัดบางนั้นมาเห็นเลยอ๋อ
การเอ็ดแบบว่า คือมันเอ็ดน่ะนะท่าทีของมันน่ะนะก็เลยว่าคือ ท่าทีของมันเลย
ตอนนั้นทหารยังอยู่ป่ะฮะ อยู่นะมั้งซุ่มที่ซุ่มที่อันมาขอ

เราใส่กืบ ใส่รองเท้าคารายางอ่อนแล้วล่ะไปโกคาราวะ อ่า
ขอขอกันนอนอัน
หมอโตอยู่พุ่นอยู่ทางนั้นก็เลยว่ามันละเป็นไปได้บ่นะนะเขาก็เบิ่งกันอยู่นึกว่ามาตาแข็งๆมาแล้วว่า พ่ออยากกินเบแห้งแล้วได้นี่เอามาเฮอได้เด้อค่อยขอกินเบป่องนึงมันก็ว่าแนวนี้ อืมอืม
คือทางญาติบอกว่าอยากเล่าให้ทีมข่าวของเราฟังก็เพราะว่า เขาเชื่อจริงๆว่าเป็นวิญญาณของนายยุทธนาผู้เสียชีวิตมาเข้าสิงร่างของคุณอาเพื่อจะบอกกล่าวเรื่องราวให้กับญาติญาติได้รับรู้ แล้วก็ยังเป็นห่วงพ่อแม่และน้องชายที่อยากเล่าก็เพราะว่าพอไครับ อืมปหาบัตรประชาชนตามที่อาพูดอะ เจอจริงๆคุณภาคภูมิ กระท่อมเออ ที่กระท่อมนา
คือกระท่อมนาตรงนั้นน่ะคือกระท่อมที่เมื่อคืนวันศุกร์ที่เกิดเหตุอะสองพี่น้องเขาไปนอนเล่นอยู่ที่นั่น แล้วมาถูก ทหารอุ้มตัวไป แล้วตั้งแต่ไปเจอศพที่โรงพยาบาลเนี่ยของยุทธนาพี่ชายเนี่ย ใช่ค่ะจุดที่เจ้าหน้าที่ ไปรวบตัวไปอะ ยังไม่เจอบัตรประชาชนเลย อ๋อแล้วพอ เออถ้าเกิดจะบอกว่าอาเกิดอุปทานหรือว่า ไม่ใช่การเข้าสิงจริงเนี่ยแต่บอกเรื่อง ค่ะ

ปฏิบัติหน้าที่ปราบปรามยาเสพติดแต่สิ่งที่คุณทำอะมันเกินกว่าเหตุ นี่ค่ะแล้วคุณป้าก็บอกว่าเสียใจที่สุดก็คือ ถ้าเจ้าหน้าที่ จับตัวหลานไปจริงๆนะ แล้วหลานเกี่ยวข้องกับยาเสพติดจริงๆนะ เจ้าหน้าที่ก็ต้องแจ้งผู้ปกครองของหลานด้วยสิ เพราะกระท่อมนาที่เจ้าหน้าที่ไปจับหอืม ครับ ลานเนี่ยอยู่ห่าง
จากหมู่บ้านนิดเดียวไม่กี่ร้อยเมตรเหมือนกับมีเจตนามา
จับเพื่ออุ้มไปซ้อมไม่ได้มาจับ
มันรับบ่ทันเนาะปรับปรับเจ้าของบ่
ทันและคันที่ว่า บ่คิดเพราะเฮาเฮาคิดบ่ถึงเนาะว่ามัน
นะคันว่ากินเหล้าเมายาคู่มือคู่มือก็เอออีกอย่างเนาะ

ก็อยากขอความเป็นธรรมอยู่เนาะเพราะหลานก็เสียในนี้แล้วเนาะก็สิเฮ็ดในใดจ้ะก็อยาก
ได้ความเป็นธรรมอยู่ให้แก่หลานท่านเนาะ ก็อยากให้ซอยเหลืออยู่แล้วแต่เพิ่นนั่นแหละเพิ่นที่สอนนี่แหละเนาะ ก็อยากให้ ความเป็นธรรมแต่กันเราอะไรกันนี้เนาะในความที่เออเพราะ ว่าเห็นว่า การเยียวยาชดเชย
ส่วนที่งานศพนะคะก็มีหน่วยทหารส่งพวงหรีดมาแสดงความอาลัยนะคะ
มีพวงหรีดของแม่ทัพภาคที่สอง มีพวงหรีดของผู้บัญชาการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรี
แล้วก็มีการส่งกำลังทหาร สิบนายค่ะมาช่วยดูแลในการจัดงานศพด้วยนะคะ
ส่วนความคืบหน้าทางคดีค่ะมาดูในมุมการดำเนินการของทางตำรวจนะคะ
ซึ่งก็เป็นลักษณะของคดีอาญาพันธุ์ตำรวจเอกศรีนครในวัดผู้กำกับสพธาตุพนม
บอกว่าตอนนี้กำลังรวบรวมพยานหลักฐานนะคะก็ต้องแจ้งข้อหาผู้กระทำความผิดสองข้อหาหลัก
ร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตายและทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
ส่วนข้อหาอื่นๆต้องดูพยานหลักฐานเพิ่มเติมค่ะแล้วก็ยังรอผลการชนะสูตรศพจากแพทย์อย่างเป็นทางการก่อนนะคะ
ผลการชนะสูตรที่ออกมาณตอนนี้เป็นผลการชนะสูตรเบื้องต้นเท่านั้นแล้วก็ต้องรอผลการตรวจร่างกายของคนน้องที่ได้รับบาดเจ็บด้วยค่ะ
หลังจากนี้จะมีการสรุปในส่วนของเรื่องคดีแล้วก็จะประสานหน่วยงานต้นสังกัดของทหาร
ให้นำตัวผู้กระทำความผิดมารับทราบข้อกล่าวหากับทางตำรวจด้วยนะคะ
จากการตรวจสอบเบื้องต้นมีทหารในฐานปฏิบัติการที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
นายเป็นชั้นสัญญาบัตรหนึ่งนายชั้นประทวนหกนายและกำลังพลทหารเกณฑ์สี่นาย
การจะแจ้งข้อหาก็ต้องดูจากพยานหลักฐานว่าใครเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดในส่วนไหนอย่างไรบ้างนะคะ
ส่วนทางด้านของทหารค่ะโคศกกองทัพภาคที่สอง
พลตรีราชันประจันตเสนบอกว่า
จากการตรวจสอบเนี่ยนะคะชุดปฏิบัติการกลุ่มนี้
เขาแจ้งมาว่าคือในคืนเกิดเหตุเนี่ย
ได้ข้อมูลมาว่ามีการมั่วสุมเสพยาเสพติด
ที่กระท่อมท้ายหมู่บ้าน จนสี่ทุ่ม
เจ้าหน้าที่ก็บุกเข้าไปที่กระท่อมเป้าหมาย
เจอผู้ชายสองคนก็คือสองพี่น้องคู่นี้อืม
เจ้าหน้าที่ก็เลยจับกลุ่มแล้วนำตัวไปสอบสวน
ไปจับตอนสี่ทุ่ม แล้วตอนห้าทุ่มเนี่ย
คนพี่มีอาการเจ็บหลังทหารที่ไปจับกลุ่มตัว
ก็ให้กินยาแต่อาการของคนพี่เนี่ยไม่ดีขึ้น
ก็นำส่งโรงพยาบาลแต่สุดท้ายก็ไปเสียชีวิต
จากการตรวจสอบคือมีอาการสมองขาดเลือด
ติดอันนี้ทางโฆษกองทัพภาคที่สองบอกแบบนี้นะคะ ให้เขากินยาด้วย
บอกว่าให้กินยาแล้วรีบส่งโรงพยาบาลเขาบอกแบบนี้
นะคะ เขาบอกว่าเขาเจ็บหลัง เพราะเขาเจ็บหลัง

ก็ไปเสียชีวิต สมองขาดเลือด
แต่ผลชนสูตรบอกว่าสมองบวมแล้วก็มีการบอบช้ำนะคะ
แล้วคนน้องคนน้องเขาเจ็บหลังหรืออะไรยังไงถึงบาดเจ็บสาหัส

เดินสะดุดเก้าอี้ล้มในห้องหรือยังไง
ตอนนี้เขาก็เลยบอกว่าในมุมของทหารนะนะเนี่ย
ก็ตั้งคณะกรรมการสอบสวน
เรียกมาสอบสวนครั้งละหนึ่งนาย
คือเหมือนกับว่าสอบสวนทหารในกลุ่มนี้ทีละคน

โศกกองทัพภาคที่สองบอกแบบนี้นะ
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการสอบสวนข้อเท็จจริงและทางวินัย
วบคู่กับการสอบสวนทางตำรวจ
ก็ดำเนินการควบคู่กันไปทั้งในมุมทหารกับมุมของตำรวจ

ทางกองทัพบอกว่าทางกองทัพพร้อมจะรับผิดชอบเยียวยา

จะไม่ปกป้องคนผิดแน่นอน

เพราะเป็นนโยบายของผู้บัญชาการทหารบกอยู่แล้ว
ถ้าพบว่าทหารมีการปฏิบัติหน้าที่อย่างไม่ถูกต้อง
ไม่ว่าจะเป็นการผิดพลาด พลั้งมือ
ไม่ว่าจะเป็นการผิดพลาดหรือพลั้งมือหรือตั้งใจ

กรณีนี้คู่ความเป็นพลเรือนก็คือไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่อะนะ
ก็ต้องฟ้องสารปกติไม่ได้ขึ้นสารทหารครับ

คุณไปเจอเขามั่วสุมยาเสพติด

ใช่ไงก็เหมือนที่ครอบครัวเขาสงสัยว่า
คุณก็จับไปโรงพักดำเนินการตามขั้นตอนแจ้งความไป
แล้วจากสภาพร่างกายเนี่ยทั้งคนตายคนเจ็บเนี่ยกับ
กับสิ่งที่ชุดที่เขาบอกกับทางฝั่งนายของเขา
ว่าเจ็บหลังแล้วก็ให้ยากินพาไปส่งแล้วก็ตายก็